พ่อค้าขายลูกชิ้นปิ้งจะขับรถกระบะออกไปทำธุระ
แล้วก็พยายามจะแซงรถเก่งขึ้นไป
แต่ปรากฏว่ารถเก๋งไม่ยอมให้แซงปาดซ้ายปาดขวาแล้วก็จอด

ผู้เสียหายคือนายศิรพบปุกเกตอายุสี่สิบเก้าปี

ดูภาพตาเข้าไปด้วยนะครับ

ขณะเขาขับรถกระบะนะครับมีแฟนนั่งไปด้วย
ออกจากบ้านจะไปทำธุระแถวไซน้อย
เมื่อไปถึงถนนวัดต้นเชือกไซน้อยนะครับ
ตะบนบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ตัวนายศิรภพพยายามจะขับแซงรถเก๋งคู่กรณีครับ
แต่รถคันดังกล่าวไม่ยอมให้แซง
แล้วก็ยังขับปัดซ้ายปัดขวาแล้วก็จอดรถ
แล้วก็เดินตรงเข้าไปหานายศิรพบ
ซึ่งลงจากรถเพื่อจะสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ระหว่างยืนโต้เถียงกันจังหวะนั้นนะครับ
มีเพื่อนของคู่กรณีขี่รถจักรยายนมาเจอเข้าพอดี
เพื่อนของคู่กรณีพูดว่าอย่ามีเรื่องกันอย่ามีเรื่องกัน
นายศิลภพจึงหันไปดูคู่กรณีก็ฉวยจังหวะหันไปนี่แหละครับ
ชกเขาให้ที่เบ้าตาขวาครับหนึ่งครั้งแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ส่วนนายศิรพบปวดตามากตอนแรกก็แค่ปวดตาเฉยไม่ได้คิดอะไรนะฮะพอ
แต่พอขึ้นไปนั่งบนรถแฟนบอกว่าโหยพี่เลือดไหลเยอะเลยนะ
จึงพาไปโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าครับแพทย์เย็บให้ถึงสิบสี่เข็ม
ต่อยด้วยมือเปล่าเนี่ยมันไม่น่าจะสิบสี่เข็มแพทย์
แฟนคิดว่าสงสัยใส่สนับมือต่อย

มันถึงแตกเย็บสิบสี่เข็มนี่แหละฮะ
นายศิลภพบอกอีกนะครับว่าคิดว่าคู่กรณีกระทำเกินกว่าเหตุ

ขอวิงบอลให้ใครที่มีกล้องหน้ารถหรือเห็นเหตุการณ์นะครับ
เอามามอบให้ตำรวจสพบางแม่นางหน่อย
เพื่อเป็นหลักฐานในการติดตามตัวมาดำเนินคดีครับ